ต่อกันที่พี่ก้องห้วยไร่กันบ้างดีกว่านะคะ
คุณผู้ชมตอนนี้ถูกยกให้เป็นศิลปินลูกทุ่งขวัญใจมหาชน
คนล่าสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วดีใจด้วยนะคะ
แถมเร็วนี้จะมีซิงเกิ้ลใหม่มาทำกับเบิ้ลปฐุมราชมาฝากแฟนอีกด้วย
แต่เรื่องที่บันเทิงไทยรัฐต้องขอถามก็คือ

ที่มีน้องรักเบิ้ลปฐุมราชและแซคชุมแพรอยู่ด้วย
ตกลงคู่นี้เนี่ยเขาเป็นเกย์หรือเปล่า

เบิ้ลกับแซคบ่เป็นเก๋แม่นบ่ค่ะ
บ่แน่ครับผม เอาเจ้าอย่าว่าจังสัน

ญาติพี่น้องเข้าใจผิดจริงๆแล้วว่าได้เป็นนะครับ ขอบคุณครับ ค่ะดีใจน้ำด้วยค่ะ พี่ก้องเขาบอกว่าตัวเขาไม่ได้เป็นหรอกเขามีเมียแล้วแต่สองคนนั้นน่ะบ่แน่บ่แน่ เพราะยังไม่มีแฟนเป็นตัวเป็น
เขาออกมาบอกเองว่าตัวเขาเนี่ยเป็นเกย์เนี่ยอาจจะชอบผู้ชายด้วยกันอะไรแบบนี้ แต่จริงๆก็ออกมาชี้
แจงแล้วว่าเขาพูดเล่นไม่คิดว่าจะเป็นประเด็นใหญ่โต
อะไรขนาดนี้ก็ตอนนี้ดังแล้วไงก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาเลย
ว่าแบบเป็นเกย์อะไรอย่างนี้ จริงแล้วไม่มีใครเป็นนะคะ